แต่ช่วงนี้เราจะเห็นสีสันค่อนข้างเยอะแหมหลายคนพยายามช่วงชิงในเรื่องของ
ชาติพัฒนากล้าค่ะ คุณกรณ์ จติกาวนิชค่ะ
พร้อมทีมงานไปที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ไปทำอะไรอะเขาบอกไงว่าเดี๋ยวเขาจะมีนโยบายเกี่ยวกับสายหมู่
เศรษฐกิจสายมูค่ะเป็นนโยบายหลักของพรรคค่ะ
จะจัดทำเส้นทางท่องเที่ยวสายมูของจังหวัด
เชื่อมต่อจากวัดหลวงพ่อโสธรไปยังจุดอื่น
มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงศรัทธามากมาย
หากฟื้นฟูหรือว่าสร้างสตอรี่ที่ดี
จะดึงนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาได้มากเลยค่ะ
แล้วก็สร้างรายได้เข้าสู่ชุมชนปีละหลายพันล้านบาทด้วย
ที่ประเทศไทยเรามีอยู่ในทุกพื้นที่ทุกจังหวัด
เราจึงมีนโยบายว่าเราจะจัดงบประมาณ
ล้านบาทต่อหนึ่งจังหวัดนะครับในการที่จะ
พัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวสายมูนะครับ
เหมือนกับที่แปดริ้วฉะเชิงเทรานะได้ได้ทำมาแล้วนะครับ
ได้ทำมาแล้วด้วยเงินและกำลังศรัทธาของประชาชน

คุณชัยวุฒนาคมานุสรรัฐมนตรีกระทรวงดีอี
นะครับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
พร้อมกับคุณคิงก่อนบ่ายผู้สมัครสสเขตหนึ่งจังหวัดประจวบ
แล้วก็คุณฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์ทีมโฆษกภักดิ์
ลงพื้นที่หาเสียงนั่งซาเล้งกันไปแบบนี้ครับ
เนี่ยฮะนั่งไปรอบเมืองเลย
คุณชัยวุฒิบอกว่าแผนการหาเสียงเนี่ย
ลุงป้อมพลเอกประวิทย์หัวหน้าพัก

แล้วจะทยอยเปิดนโยบายมาเรื่อยๆเตรียมไว้หมดแล้ว
ซึ่งตอนนี้ก็เห็นว่าลุงป้อมเอง ก็เตรียม จะลงตรวจ ราชการทีม แล้วก็มีชุดไปหา
ในหลายต่อหลายจังหวัดด้วยนะ ฮะ คิวยาว เลย นะครับแล้วก็ มีการจัดกิจกรรมทางการ
เมื่อถามว่าจะเสนอชื่อลุงป้อมอยู่ในรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งไหม
คุณชัยวุฒิบอกว่าจริงแล้วสอสอบัญชีรายชื่ออันดับหนึ่ง
กับแคนดิเดตนายกไม่จำเป็นต้องเป็นคนเดียวกัน เนื่องจากรัฐธรรมนูญนั้น อืมค่ะ
ไม่ได้กำหนดไว้ ดังนั้นพลเอกประวิตรจะอยู่ลำดับหนึ่งหรือเปล่าไปถามท่านเอง พรรคยังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้นี่นะฮะเพราะยังมีคนจะเข้าพรรคอีกต้องรอหลังจากยุบสภานะครับ ค่ะ อืมโอ้โหมีคนจะเข้าพรรคอีกด้วยนะอะไปดูที่ประชาธิปัตย์กันหน่อยก็แล้วกันค่ะ
คุณองค์อาจคล้ามไพบูลย์ค่ะรองหัวหน้านะคะ
พร้อมคณะทำงานแล้วก็ยังมีว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพด้วยนะ
เขาไปลงพื้นที่ที่ไหนที่ตลาดน้ำริมคลองเจริญกรุงหนึ่งร้อยสามนี่แหละค่ะ
ไปเจอกับเหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าในตลาดแน่นี่แหละค่ะ
แล้วก็ไปแวะชิมอุดหนุนสินค้าเกือบทุกร้านเลย
บอกเลยแบบนี้นะผู้สมัครของพรรค สิบสาม สิบสาม เขตในกรุงเทพเนี่ยพร้อมแล้วนะคะ
เดี๋ยวรอกรกตแบ่งเขตให้เสร็จสิ้นเดี๋ยวพรรคจะเปิดตัวผู้สมัครทันที
ก็อยากฝากไปยังกรกตว่าการแบ่งเขตเลือกตั้งควรแบ่งให้เป็นประโยชน์กับประชาชน

ไปดูที่พักไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัฐหน่อยนะคะ
ก็เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอสามจังหวัดเลย
สิงห์บุรีปฐุมธานีแล้วก็กำแพงเพชรค่ะ
เตรียมและที่จะสู้ศึกเลือกตั้งในครั้งนี้
คุณหญิงสุดารัฐยืนยันแบบนี้ว่าจุดยืนของพัก
เพื่อหยุดความขัดแย้งหยุดรัฐประหาร
และไม่สนับสนุนผลิตการทุกรูปแบบ
ไม่สร้างวิกฤตไม่สร้างหนี้แต่จะสร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศค่ะ
ผู้สมัครที่พักเปิดตัวเนี่ยล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์กันทั้งนั้น
ผ่านการทำงานระดับท้องถิ่นและระดับชาติมาแล้ว
มั่นใจว่าปักทงได้สามจังหวัดแน่นอนค่ะ